คุณผู้ชมครับคุณป้าบ้านนี้กำลังกวาดบ้านอยู่ เงยหน้าขึ้นไปมองบนขื่อ
ไปเจองูฮะมันกำลังพลอดรักกันอยู่
ชาวบ้านมาเลยครับชาวบ้านมาเลย อ่า
ไม่ได้มาช่วยจับงูนะ มาดูเลขบ้านฮะ โอ้แล้วจิ้งจกไต่ขึ้นไปด้วย
โหปุ้ย แล้วชื่อสงกรานพอดีด้วยโอ้โห
นี่ครับคุณป้าทองภูลเศรษฐศรีท่านอายุหกสิบสองปี
อยู่บ้านเลขที่ สามสิบทับหนึ่ง หมู่เก้า ตะบนเมืองเก่าอำเภอกบินบุรี
จังหวัดปลาจีนบุรีครับท่านเป็นคนเจองูนี่แหละ
ขณะที่คุณป้ากวาดบ้านเนี่ยกวาดให้ดูอยู่นี่นะนะฮะ
ก็เจออะไรขาวอยู่ที่พื้นนะครับ
พอเงยหน้าขึ้นไปดูอ้าวอะไรแว๊บอยู่บนขื่อบ้าน
ใช้ไม้กวาดกระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งดูมันล่วงลงมานะครับ

แล้วมันก็เลื้อยกลับขึ้นไปที่เดิมอย่างเร็วเลยนะครับ

คุณป้าเงยหน้ามองตามครับถึงกับอึ้ง
งูสองตัวเล็กตัวใหญ่ตัวคุณผู้ชมฮะ
ลำตัวมันเกี่ยวเกี่ยวคล้องกันอยู่
นั่นคือนะครับ มันกำลังผสมพันธุ์กันนะฮะ

คุณป้าเองก็กลัวจะเกิดอันตรายตะโกนเรียกลูกให้มาดูนะครับ
แล้วก็ต้องแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับ
ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่ชุดจับอสรพิษ
ของมูลนิธิสัจจะพุทธธรรมแห่งประเทศไทยกบินบุรีนะครับ
มาถึงก็เจองูสองตัวมันก็ยังคงอยู่บนขื่อบ้านแบบนั้นแหละ
ผมถึงบอกว่ามันภารกิจมันอาจจะยังไม่สำเร็จนะฮะ
จึงค่อยใช้ไม้คีบงูจับงูออกมานะครับ
ตัวเล็กลงมาก่อนแล้วตัวใหญ่ก็ตามลงมา
เป็นงูเขียวครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะงูเขียวนะครับ